เหตุการณ์นี้ฮะมีกลุ่มคนเขานั่งกินเหล้ากันอยู่นะครับที่ข้างล่างหอพัก
ปรากฏว่าคนที่พักอยู่ห้องข้างบน เดินลงมา ดูวงจรปิดลงมาเสร็จปั๊บอืม ค่ะ
เตะเสยคางผู้ชายคนนี้ที่นั่งอยู่ที่พื้นเนี่ย เตะเสร็จปั๊บหงายล้มตึงฮะ
สิ้นใจตายตรงนั้นเลยครับ นาทีเกิดเหตุครับคนที่โดนเตะเสยปลายคาง อุ้ย โอ้ย
ก็คือนายศักดาอายุสามสิบสี่ปี เตะครั้งเดียวล้มแน่นิ่งสิ้นใจตายตรงนี้ครับ
เพื่อนร่วมวงและหนึ่งในคนที่นั่งอยู่ในวงนั้นคือพ่อของผู้ตายจะไปเอาคืน
จะไปแก้แค้นนะฮะโดนต่อยไปอีกหนึ่งหมัดครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนที่ผ่านมาที่หอพักแห่งหนึ่งซอยคลองหลวงแปดที่อำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีครับจุดเกิดเหตุเป็นหอพักมีสองชั้นที่หน้าห้องชั้นล่าง
พบศพนายศักดานอนหงายไม่ได้สวมเสื้อก็คือจุดนี้จุดที่ผู้ชายเสื้อดำเนี่ยเขาชี้ไป
ก็คือหลังจากที่โดนเตะปุ๊บเขาก็นอนนิ่งตรงนั้นยาวเลย
กระทั่งเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ
หยดเลือดอยู่จำนวนหนึ่งแล้วมีขวดเหล้าแตกอยู่ด้วยอีกหนึ่งขวดครับ
พ่อผู้ตายชื่อว่านายนารินอายุห้าสิบเจ็ดปีมีบาดแผลที่หน้า
แล้วก็มีอาการเมาอยู่ก็คือผู้ชายคนนี้ครับ
ที่แปะผ้าที่แก้มข้างซ้ายเนี่ยฮะพูดจายังไม่รู้เรื่องครับ
ก็ต้องคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
สอบส่วนเบื้องต้นได้ข้อมูลว่าผู้ตายกับพ่อเนี่ยเขาพักอยู่ด้วยกัน
ที่ห้องพักชั้นสองและดื่มเหล้ากันอยู่บ่อย
ก่อนหน้านี้พ่อลูกกินเหล้าด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกันอยู่บ้าง
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุช่วงกลางวันเนี่ยผู้ตายพังประตูห้องพักที่ชั้นสอง
เอามีดกรีดแขนตัวเองแล้วมีรอยเลือดอยู่ที่หน้าห้อง
หลังจากนั้นครับผู้ตายและพ่อก็ลงมาข้างล่าง
นั่งล้อมวงกินเหล้ากับเพื่อนจนกระทั่งคนที่พักอยู่ห้องใกล้
แถวนั้นเนี่ยเขาไม่พอใจออกมาเตะปลายปลายคางฮะเตะเสยเข้าไป
ล้มแน่นิ่งตรงจุดนี้แล้วคนก่อเหตุก็หนีไป
วงจรปิดจับภาพหลักฐานเอาไว้ได้ แม่ของผู้ตายพอรู้ข่าวรีบเดินทางมาถึง
แม่ร้องไห้จะเป็นลมครับ แม่บอกว่า คือลูกเพิ่งคุยกับแม่วันก่อนนี้เอง
ว่าเดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านนะจะไปหาแม่เดี๋ยวจะแวะหาหมอที่อายุทยาด้วย
ลูกเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นโรคเลือดครับบอกว่าเดี๋ยวมาอยู่กับพ่อแป๊บหนึ่งนะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปหาแม่แล้วก็จะไปหาหมอ
คุยกันอยู่แล้วมารู้อีกทีลูกตายแล้วครับ
ล่าสุดครับผู้ก่อเหตุนายสรายุทธ์อายุ ยี่สิบแปด ปีเดินทางไปมอบตัวที่สภ.คลองหลวงแล้วนะครับ
ผู้ชายคนนี้ฮะ ตำรวจสอบปากคำครับเบื้องต้นนายสรายุทธเนี่ย
เขายอมรับว่าพักอยู่ที่เดียวกันกับผู้ตายแล้วก็พ่อผู้ตายนั่นแหละครับ
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับพ่อนั่งกินเหล้า แล้วก็มีเพื่อนๆร่วมวงกันด้วยรวมแล้วสี่คน
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยก็พักอยู่ที่หอพักดังกล่าวไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
แล้วเขาคุยโทรศัพท์เสียงดัง จน พ่อของ ผู้ต้องหาเนี่ยก็เลยเดินไปเตือน
ทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยไม่พอใจนะฮะ เดินมาที่วงเล่า
ระหว่างนั้นเองเนี่ยผู้ตายทำท่าจะลุกขึ้นมาคนก่อเหตุก็เลยเตะเข้าไปที่หน้าหนึ่งครั้ง
แล้วพ่อของผู้ตายก็ลุกขึ้นมาจะมาใส่เขาเพิ่มครับก็เลยต่อยไปอีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็หลบหนีไปเบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนา
และทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายครับแล้วก็เตรียมส่งตัวฝากขังศาล